คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับดราม่าเรื่องของเสียงจากงานบวช
ที่มีต่อโรงเรียนที่มีต่อมหาวิทยาลัย
นำไปสู่ความคิดที่ว่าเขาจะไม่ให้การจัดงานบวชใช้เสียงเลย
แม้แต่เรื่องของการแห่นาครำวงหน้านาคก็ตาม
รวมทั้งเรื่องของการจัดงานที่เป็นฉลองโต๊ะจีน
ซึ่งคุณผู้ชมเองก็แสดงความคิดเห็นมาเยอะ
ว่าจริงแล้วโรงเรียนกับวัด
อยู่คู่กันมากันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย

เป็นรายสถานที่รายโอกาสไป

บวชก็ไม่ได้บวชกันทุกวันทุกเดือน

ทำไมไม่ตกลงกันนัดเวลากันให้ดี

เอาคุณผู้ชมส่งมาว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไร
กับเรื่องของการใช้เสียงในงานบวช
เพราะว่าจะมีการออกระเบียบหรือเปล่ายังไม่ทราบ

แล้วมันสมควรไหมถ้าเกิดเราจะงดใช้เสียงอะไรแบบนี้
เพราะบางคนก็อยากไปรำหน้า
เป็นการส่งเพื่อนส่งญาติเข้าบวชกันไป
มันเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกจุดหรือเปล่า

เพราะว่าเรื่องของมัธยมวัดสิงห์เพิ่งจะจบไป
มีการดำเนินคดีไปกับเรื่องเหตุการณ์นั้น
ล่าสุดก็มีเหตุการณ์ที่นักศึกษาของธรรมศาสตร์

แต่มีการจัดงานบวชอยู่หลังหอพัก

จัดงานเนี่ยมันก็มีเวทงเวทีมีเครื่องเสียงอะนะนะครับเป็นคลิปของนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่เขาอยู่แถวเชียงรากเนี่ยนะฮะ
โพสต์เป็นคลิปมันมีเสียงเพลงการจัดงานบวชในชุมชนเนี่ยไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยที่รังสิต
แล้วก็ได้ยินมาถึงหอพักของพวกเขาที่อยู่ใกล้ๆกัน นักศึกษาอยู่ที่นั่นกำลังอ่านหนังสือเตรียมสอบกลางภาค
เข้าใจว่าเครียดนะฮะแต่เขาบอกว่าเสียงจากงานบวชเนี่ยมารบกวนมากดังจนไม่มีสมาธิในการอ่านหนังสือ
โดยผู้โพสต์ก็บางข้อความก็บอกว่า เพลงลูกทุ่งที่ส่งเสียงดังไปทั่วทั้งละแวกใกล้เคียงกับมธรรมศาสตร์
เป็นการเปิดเพลงจากงานบวชซึ่งจะยาวนานไปจนถึงวันจันทร์
นั่นหมายความว่าเพลงก็จะอาจจะส่งเสียงยาวนานไปถึงวันจันทร์เช่นเดียวกัน
ที่สำคัญมหาวิทยาลัยกำลังจะสอบมิดเทอมแล้วจะอ่านหนังสือกันยังไง
ไม่เข้าใจว่าการบวชลักษณะนี้มันจะได้รับบุญเท่าไหน
ขณะที่เรื่องราวนี้พอมีคนโพสต์ก็โอ้โหถูกแชร์ไปเยอะแยะมากมาย
แชร์เยอะมากก็เป็นดราม่าถกเถียงกันไปว่าอ้าวแล้วควรจะทำยังไง
มันไม่ใช่แค่เสียงดังเฉยแต่เสียงดังมากกระหึ่มมาไกลถึงหอ
หรือว่าเป็นมลภาวะเป็นมลพิษทางเสียง
ใช่ครับเรื่องราวนี้เนี่ยเกิดขึ้นในชุมชนคุ้งผ้าพับนะครับ
หมู่สิบเอ็ดตะบนครองหนึ่งอำเภอครองหลวงที่ปฐุม
ซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณด้านหลังของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์บรังสิตนะครับ
ทางด้านของนายสุชาติพุ่มแพร่ซึ่งเป็นลุงของพระที่บวชในตรงนี้
เขาก็ออกมาเล่าเหตุการณ์ให้กับนักข่าวเราลงพื้นที่ไปหาเลยนะฮะ

ก่อนหน้านี้นักศึกษาที่ที่มาเช่าหอพักที่นี่ก็
ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชนเหมือนกันนะ

ลุงว่าอย่างนั้นทั้งเมาแล้วส่งเสียงดังทั้งเมาแล้วขับรถไปชนชาวบ้านแล้วก็หนีไป
แต่ชาวบ้านไม่เคยเอาเรื่องเอาราวอะไร
เมาเองขับรถตกครองก็มีชาวบ้านก็ไปช่วยทั้งนั้นแหละ

ส่วนการจัดงานบวชเนี่ยสืบทอดกันมาช้านานแล้วนี่
พ่อแม่เรารอคอยมากว่ายี่สิบปีจะได้บวชลูกก็ดีใจ
ก็ต้องจัดงานให้มันใหญ่โตให้สมกับที่รอคอยไง

ไปฟังเสียงคุณสุชาตินะฮะ
ก็วันนั้นเขามาด้วยอารมณ์ความโกรธหรืออารมณ์อะไรก็ไม่ทราบนะ
เขามาถึงก็บอกเขาว่าโอ้โหเปิดเครื่องเสียงกันดังจัง
เขาจะอ่านหนังสือสอบเขาสอบเขาอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลย
ทางผมก็บอกว่า ก็เบาให้อะ
แล้วเขาก็ขับรถกลับไป แล้วก็ถอยหลังย้อนมา
กลับมาขอโทษว่าเขาใช้อารมณ์รุนแรงไปหน่อย
แล้วเขาบอกว่าเขาอยากมารวมงานด้วย
ประเพณีบ้านประเพณีบ้านเขาไม่มีแบบนี้
ผมก็ถามเขาเลยว่าไอ้หนุ่มเองคนที่ไหน
เขาตอบมาคนกรุงเทพผมก็เลยไม่คุย
เพราะชาวบ้านแถวนี้ ส่วนมากประเพณีเนี่ย
เขาจะจัดงานกันถึงสามวันสี่วัน
วันแรกคือวันศุกร์ดิบและวันกินเลี้ยง

นักศึกษาเมา เดินกันเกลื่อนกลาดทั้งคืน

กินเหล้ากันเลิกตีสามตีสี่บางทีก็ยันสว่าง
แค่ในในนี้นะมีร้านเหล้ากินกันทั้งคืนเพราะ

นักศึกษา มาบอกกับพ่อพ่อพระนะบอกว่า
ชาวบ้านแถวนี้เป็นอะไรนะชุมชนชั้นต่ำคุณเป็นคนป่ะ
นักศึกษาเป็นคนผมก็เป็นคน
เนี่ยมันกลายเป็นการโทษกันไปโทษกันมา

ที่ที่คุณพ่อเนี่ยเขาจะบอกว่า
ศึกษาไปบอกเขาแบบนั้นเนี่ยเขาก็โอ้โห

มันเป็นการอาศัยอยู่ร่วมกันนะคะ

หรือไม่ก็หาทางสายกลาง นะฮะนี่ครับ
ทีนี้ทางด้านของนายธวัฒน์พวงปฐุมกับนางสาวยานิสาพุ่มแพร่
ซึ่งเป็นพ่อแม่ของนายนนทฤษภวงปฐุม
ซึ่งเป็นพระที่บวชไปนี่แหละเป็นพ่อแม่ของพระนะครับ
บอกว่าวันที่จัดงานบวชคือวันที่หนึ่งและสองมีนาคม
ก็มีการจัดเวทีฝั่งทุ่งนาด้านหลังบ้าน
ในบริเวณนี้เขาเป็นทุ่งนาเนอะยังคงทำไร่ทำนากันอยู่นะครับ
ก่อนจัดงานบวชลูกชายเนี่ยก็ได้ไปขอใบอนุญาต
การใช้เครื่องขยายเสียงจากเทศบาลครองหลวงแล้ว
ก็อนุญาตมาอย่างถูกต้องเนี่ยว่ามีการจัดงานวันนี้วันนี้นะอะไรอย่างนี้นะฮะ
ส่วนกระแส หรือบาปกันแน่เนี่ยทางเจ้าภาพไม่อยากให้มองแบบนั้น
ขอเถอะจบดราม่านี้เสียทีไม่อยากให้คอมเมนต์สาดโครนกันไปมาแบบนี้
ไม่อยากให้ใช้คำพูดที่ไม่ดีต่อกันระหว่างชาวบ้านกับนักศึกษาในมหาวิทยาลัยครับ ใจทางพ่อแม่บ้างและพระบ้างพระ พระจะสึกอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ก็อยู่พระเหลืองแล้วพระเหลืองร้อนแล้ว เพราะเรื่องคอมเมนต์เนี่ยพอจะได้บวชลูก
หยุดทั้งสองฝ่ายแค่นั้นก็จบแล้วครับเขามาพูดแบบว่าชุมชนเนี่ยเป็นตลาดล่าง
ชาวบ้านเขาก็เกิดขึ้นเนี่ยเหมือนคนคนละชั้นทุกคนคนเหมือนกันทั้งหมด
บางคนที่เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นอะไรเขาเข้าไปดูคอมเมนต์นี้
เขาก็เกิดอารมณ์เขาก็ ต่อต้านไป สู้กันไปสู้กันมาอะไรอย่างนี้ไง
แต่ว่าก็คือเราก็ไม่สามารถที่จะไปนี่เขาได้อยู่ดี
ในเมื่อคอมเมนต์มันสู้กันอย่างนี้

เรียกว่าตัวเองมีการ ศึกษาก็บล็อกไปเลย
กลายเป็นประเด็นการดูถูกกันไปแล้ว

เพราะว่ามหาวิทยาลัยก็ตั้งอยู่ตรงนี้มานานแล้ว

แล้วมันก็เป็นประเพณีของเขาอีกนะฮะ

ละครึ่งทางแบบคือถอยคนละครึ่งก้าว
อาจจะไม่ต้องใช้เสียงที่มันดังมาก
ควบคุมความดังของเสียงให้มันเบาลงดีไหม
หรืออาจจะไม่ต้องใช้เครื่องขยายเสียงมากนักก็ได้
ถ้าในกรณีที่พอดีช่วงนี้

ครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือไม่มีการหาลือกัน
ระหว่างมหาวิทยาลัยกับวัดหรือว่าโรงเรียนกับวัด

ว่ามีการสอบแบบนี้มันก็เกิดซ้ำแบบนี้แหละนะครับ
ทีนี้ทางด้านของพระนนทฤษภวงปฐุมอายุ ยี่สิบสอง ปี
ซึ่งเป็นพระที่บวชใหม่เป็นลูกชายของเจ้าของบ้านที่จัดงาน
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ร้อนไปถึงพระอีกแล้วต้องมาพูดนะคุณผู้ชมนะฮะ
เขาบอกว่ากลุ่มเพื่อนเนี่ยก็โมโหนะ
เพราะว่าถูกต่อว่าบอกว่าเหมือนเป็นชุมชนชั้นต่ำตลาดล่าง

แล้วอยากจะบอกโยมเพื่อนว่าอย่าไปโกรธเขาเลยอันนี้พระพูดนะ
อย่าไปโกรธเขาเลยปล่อยเข้าไป
เดี๋ยวพวกเขาก็ต้องบวชเหมือนกันเขาน่าจะเข้าใจ
เพราะว่าวันที่เขาบวชพ่อแม่เขาก็ต้อง
ฉลองด้วยความดีใจเหมือนกันที่ลูกชายเขาบวช
คือเหมือนกับว่าอย่างที่บอกว่าคือต่างคนต่างความคิด
บางคนบางบ้านอาจจะรู้สึกว่าไม่จำเป็น
บ้านก็มองว่ามันก็เป็นงานที่น่าเฉลิมฉลอง

เขาก็มองว่าเป็นการทดแทนบุญคุณพ่อแม่

ก็อย่างที่บอกนะคะเวลาอยู่ร่วมกันจริงหาทางออกหาทางสายกลางมันก็น่าจะดีที่สุด
แต่ทีนี้ที่มันเป็นดราม่าหนักเข้าไปอีก

เฉยเลยเพราะโพสต์โพสต์นี้เนี่ยแหละค่ะ
อยู่บนหอนะไอ้จุดจุดจุดแน่จริงออกมาคุยต่อหน้าเลยไอ้พวกเด็กน้อยจุดจุดจุด
อย่ามาอ้างว่าจุดจุดจุดสอบไอ้จุดจุดจุด
คือก็ต้องเซ็นเซอร์เพราะว่ามันเป็นคำหยาบคายอะค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ยังมีการโพสต์แบบเยอะแยะด้วยว่าแบบตัวเขาเองก็เป็นเด็กเชียงรากเหมือนกันคือเหตุการณ์ครั้งนี้มันมี
แฮชแท็ก save เชียงราก เขาก็ออกมาพูดว่าเขาก็เด็กเชียงรากอย่ามาทะลึ่งให้มันรู้จักกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือ คือใช้คำพูดที่ไม่ไม่ไม่ดูดูไม่ดีเลยนะคะคำพูดค่อนข้างค่อนข้างรุนแรงเหมือน กัน ใช่ แล้วพอเม้นไปคนก็ไปขุดคุยว่าคนที่เม้นเนี่ยคือใคร ปรากฏว่าเป็น
เพื่อไทยโอ้โห มาเลยค่ะดราม่งดราม่าร้อนถึงแม้กระทั่งคุณชัชชาติหรือว่าคุณหญิงหน่อยเองอะต้องออกมาโพสต์ Facebook เลยนะ โอ้โห
คือมีคนเอาเอาภาพของคนที่โพสต์เนี่ย
ไปแฉแล้วใส่เสื้อแจ็คเก็ตของพักอยู่

นายชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะหลังจากที่รู้เรื่องปุ๊บนะ

รับทราบเรื่องแล้วครับเดี๋ยววันนี้ก็คือเมื่อวานนะ
ทุ่มตรงผมจะไปที่ประตูหนึ่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ไปพูดคุย ซึ่งเมื่อวานก็ลงพื้นที่เลยค่ะ
นายชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะไปที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ศูนย์รังสิตไปกับนายสุภาชัยนบขำ

แจ้งชี้แจงว่าคนนั้นเป็นหนึ่งในทีมที่เหมือนกับว่า
มาช่วย ในเรื่องของการเดินแจกใบปงใบปลิว ครับ
แต่ไม่ได้อยู่ในทีมเขาว่าอย่างนั้นนะคะ
เขาก็ไปขอโทษนายชัดชาติกับ
สุภาชัยสองคนเนี่ยไปขอโทษและแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการมาหาเสียงแต่อย่างใด

เพราะว่านักศึกษาเองเนี่ยเขาบอกว่ามีเหมือนแบบเด็กแว้นมาข่มขู่เขาด้วย
มันกลายเป็นเรื่องเป็นราวแบบบานปลายไปอะค่ะ
ก็เลยรีบลงมาก่อนมาตรวจดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างไหม
มีอะไรที่เขาจะช่วยได้บ้างอะไรแบบนี้
ซึ่งเขาบอกว่ากรณีของนายชาญวุฒิเนี่ยตอนนี้ให้ยุติการทำงานไปแล้วเรียบร้อย
และสำหรับผู้สมัครสอสอทุกคนเลยเหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนราคาแพง
ต้องนำมาปรับใช้ในอนาคตนะคะ
ส่วนคุณหญิงหน่อยโพสต์สั้นแต่แรงเหมือนกันนะบอกว่า
รับทราบเรื่องแล้วจะตรวจสอบว่าพฤติกรรม

ถ้าหากว่าเป็นคนของพักเพื่อไทยจึงจะมีมาตรการในการจัดการ
บานปลายกลายเป็นดราม่าไปสุดท้ายผมว่าคุยกันดีกว่าเนอะ
ระหว่างชาวบ้านกับสถานศึกษาให้หาทางออกกันคนละครึ่งทาง
ถ้าถ้ามีการสอบก็แจ้งเข้าไปว่าช่วงนี้มีสอบนะขอความร่วมมือ

ชาวบ้านถ้าใช้เสียงก็แจ้งไปทางมหาวิทยาลัยหรือว่าโรงเรียนด้วย

คืออยู่ร่วมกันมันเป็นไปไม่ได้จริงอะค่ะที่
ที่จะไม่รู้สึกรบกวนหรือเดือดร้อนรำคาญใจอะไรเลย ถูก
มันก็ต้องมีบ้างสักวันบางวันอะไรแบบนี้
ฉะนั้นหาทางออกตรงกลางดีกว่าดีกว่าให้หน่วยงานรัฐหรือว่าคนที่เขามีอำนาจเนี่ย

คืออันนี้มันไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุจริง